พาไปทานอาหารญี่ปุ่นที่อีสานจ้า
มาดูกันดีกว่าอาหารญี่ปุ่น
นี่คุณสามารถกินอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ดูแม่น้ำโขงไปด้วยได้คุณ
เพราะว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ร้านชื่อว่าร้านนิฮง
นิฮง ภาษาญี่ปุ่นเลยนิฮงนะคะอยู่ริมถนนสุนทรวิจิตร

เป็นอีกหนึ่งร้านที่ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวเขาให้ความสนใจมาก
เนื่องจากว่าร้านอาหารแห่งนี้มีเมนูหลากหลายมาก

มีทั้งซาซิมิทูน่าทะเลน้ำลึกแซลมอน
ข้าวหน้าแซลมอนข้าวหน้าปลาดิบแล้วก็เมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้ววัตถุดิบของเขาคุณนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะ
สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอน
ราคาก็จับต้องได้มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน
สำหรับเมนูที่ทุกคนนิยมทานกันในช่วงฤดูหนาวก็คือ
ราเมนบะหมี่ญี่ปุ่นไงคะ

ใช่คุณแม่ได้ซดน้ำซุปร้อนได้ลิ้มลองรสชาติบะหมี่ญี่ปุ่นอร่อยนะคะ
ใครมีโอกาสได้มาชิมเขาบอกรับรองไม่มีผิดหวัง
ร้านเขาเปิดขายมาเป็นสิบปีนะคุณไม่ใช่ร้านใหม่อะไรนะ
แล้วเชฟเนี่ยเป็นเชฟฝีมือดีคุณกิติหงสาวง
เจ้าของร้านเนี่ยเขามาทำอาหารให้ลูกค้ารับประทานกันแบบนี้เลย
คือเขาเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเป็นเชฟที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
กลับมาเนี่ยก็มาปรุงอาหารให้คนไทยทานแต่รสชาติเนี่ยญี่ปุ่นแท้เลยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ร้านเขาคุณดูนะ
ดูเขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นอะ

ไปถึงก็ให้ให้กินให้กินสั่งเลยสั่งได้เลย
และที่สำคัญกว่านั้นบรรยากาศเหมือนแบบ
คุณได้กินอาหารญี่ปุ่นแต่คุณได้มองวิวแม่น้ำโขงไปด้วย

บรรยากาศเป็นแบบธรรมชาติสองฝั่งไทยลาวเลยค่ะ
เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นอากาศก็ดี
ร้านเขาเปิดขายทุกวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่ม
และวันนี้ทางร้านใจดีใจดีมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆตลอดข่าวนะคะ
เพียงแค่คุณบอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าว
พอคุณสั่งอาหารในร้านทานรับไปเลยส่วนลด
ทั้งสองสาขาเขามีสองสาขานะ
ทั้งที่นครพนมและมุกดาหารเลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลย

ดูรายการตลอดข่าวของเรานะได้โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ที่ร้านนิฮง
โอ้โหจำเอาไว้จดเบอร์เอาไว้
สองสาขาเลย มุกดาหารนครพนมไปที่ไหนเข้าไปทานแล้วบอกดูจากตลอดข่าว ได้

นี่ถูกใจแน่นอนนะคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โหมีโอกาสแวะไปนครพนมนะไปไหว้พญาศรีสัตนคราชอย่าลืมนะ
เป็นแบบว่าแลนด์มาร์คเลยแล้วก็อย่าลืมไปลองกินอาหารญี่ปุ่น

ถูกต้องถือว่าเป็นของดีในจังหวัดอีกอย่างหนึ่ง